ลูกสาวคนเก่งของวงการบันเทิงอีกบ้างดีกว่านะคะ
บันเทิงไทยรัฐเนี่ยก็ดูแล้วคัดมาสามคนนะคะ
ฉายแววตามรอยคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
วันนี้ขอคัดลูกสาวคนดังนะคะสวยเก่งรอบด้าน
มาให้ได้ชมกันนะคะมีใครบ้างค่ะ
ไปติดตามจากรายงานพิเศษค่ะ
ทายาทซุปตาที่ฉายแววความสามารถรอบด้าน
เป็นลูกไม้ตกใต้ต้นในวงการบันเทิง
มีให้เห็นกันมากมายเลยนะคะ

ลูกสาวของพ่อปอและแม่โบแวนด้า

ฉายแววโดดเด้งออกมาผ่านลีลาการเต้น
ซึ่งน้องมะลิมีไอดอลคือนักร้องสาว
ชื่อดังกล้องโลกลิซ่าแบล็คพิ้ง

ก็ยิ่งทำให้ทำทุกอย่างออกมาได้ดี

การทำซิงเกิลแรกในชีวิตของตัวเอง

และล่าสุดกับการใช้แววเป็นนักแสดง
ที่พูดได้อย่างเต็มปากเลยว่าได้เลือดนักแสดงมาจากพ่อปอเต็มๆ เมื่อน้องมะลิได้ประเดิมงานแสดงเรื่องฟ้าเพียงดิน รับบทเป็นนางเอกวัยเด็ก แม้จะเป็นละครเรื่องแรก แต่น้องมะลิก็ได้รับคำชมจากนักแสดงในเรื่องเป็นเสียงเดียวกัน

ซึ่งเป็นซีนอารมณ์ที่นักแสดงมักจะตกม้าตาย
แต่บอกเลยว่าน้องมะลิผ่านฉลุย
คนต่อมาน้องยี่หวานัทพัดศร

ลูกสาวของนักร้องนักแสดงสายฮา

ลูกสาวบ้านนี้ฉายแววเลือดศิลปิน

เริ่มตั้งแต่การจับไมค์ร้องโคเวอร์

ก็ทำให้ชื่อของยี่หวาเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น
ซึ่งคุณพ่อโจ๊กเห็นแววลูกสาวมาเต็มขนาดนี้
ก็เลยสารฝันให้ลูกสาวด้วยการทำซิงเกิล

ลูกสาวทั้งสองคนร้องด้วยกันอย่าง
ไม่หมดเท่านั้นนะคะ น้องยี่หวายังฉายแววความสามารถด้านการแสดงอีกด้วย จนทำให้ได้ร่วมเป็นหนึ่งในนักแสดงของภาพยนตร์แนวสยองขวัญ เรื่องร้านของเก่า มีนักแสดงจาก สี่ ประเทศมาร่วมแสดง
แล้วก็ยังได้กระทบไหล่แพรจินยอง

ปิดท้ายที่น้องแตงโมสาวน้อยวัยสิบสองปี
ลูกสาวของตลกชื่อดังแจ๊ดชวนชื่นเชื่อว่าหลายคน
คงได้เห็นหน้าเห็นตาน้องแตงโมผ่านทางโซเชียล
เรื่องความสวยของน้องแตงโมเชื่อว่าใครที่ได้เห็นก็ต้องเอ่ยปากชม
เพราะขนาดยังไม่เป็นสาวเต็มตัวแต่เครื่องหน้าคิ้วตาจมูกปากก็สวยเด่นมาแต่ไกล
แต่ใช่ว่าน้องแตงโมจะมีดีแค่ความสวยนะคะ
ล่าสุดค่ะก็มีเรื่องน่ายินดีให้กับพ่อแจ๊ดแม่แจงได้หน้าบานกัน
เมื่อลูกสาวคนนี้เพิ่งคว้าแชมป์อันดับหนึ่งกีฬาไอซ์เก็ตมาครอง
หลังจากทุ่มเทฝึกซ้อมมาอย่างเต็มที่
ซึ่งทางด้านคุณแม่แจงก็โพสต์ชื่นชมว่าแสนจะภูมิใจในตัวลูกสาวคนนี้
เห็นแบบนี้แล้วก็ขอส่งใจรอเชียร์ให้น้องแตงโม
คว้าแชมป์มาครองทุกการแข่งขันนะคะ อืม นะคะ อะก็ยัง มีทายาทคนบันเทิงอีกตั้งหลายคนเลยนะคะ ที่มีความ สามารถ อันนี้เราก็หยิบยกมาให้ดูเป็นแรงบันดาลใจก่อนเผื่อน้องๆหนูๆ สวย ทุกคน เลยค่ะอืม